มาปิดท้ายกันบ้างดีกว่าสำหรับคนรักสุนัขนะคะ
ซนขี้เล่นมีพละกำลังเยอะชอบพังข้าวของนะคะ
จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ

คืออะไร คือหมด แรง หนูฝันอะไรอยู่ หรือเปล่าคะลูก
ดูสังเกตลิ้นด้วย โอ้ยตายตายตายตายตายตายตาย
หน้าเหมือนเหนื่อยมาก คือลักษณะเหมือนพยายามพยายามจะออกจากกรง
ค่ะ ใช่แล้วก็ ไม่ เอาละ แล้วก็หลับคา หลับคา ดูสิคุณขายังก้าวอยู่เลย
แล้วนี่ห้อยไปหมด จริงเหมือนพิงแบบหมดแรงอะค่ะเหมือนไปออกกำลังกาย
อย่าลืมว่าหนูเป็นสายพันธุ์หมาป่านะคะ

ตื่นไหมตื่นไหม อ้าวเผลอหลับไปซะเลยน่ะ
หลับไหมดีกว่าเหนื่อยยังไม่
ท่านี้คือสบายจริงคือชอบท่านี้
สบายนะคะ รู้สึก ตัวแต่ก็ เออ อะ

ไม่ แลบลิ้นไม่หยุดด้วย
คลิปนี้ค่ะ อัปโหลดผ่านเว่ยป๋อนะคะ

หน้ามู่ทู่ชนกรงอ้าปากลิ้นห้อยย้อยชนิด
หมดท่าสุนัขหล่อเลยนะคะ
แม้ว่าเจ้าของจะพยายามดึงลิ้นแกล้งยังไง
ตื่นแล้วแต่สุดท้ายเอาท่าเดิมดีกว่าสบายดี
ขำเพื่อนตัวหลังนั่งมองไม่ปลุกเพื่อนด้วยนะ นั่งมอง
ถ้าเป็นถ้าแบบเอ่อเพื่อนข้างหลังเนี่ยมีสมาร์ทโฟนคงหยิบมาถ่ายแล้วค่ะเหมือนคนที่ชอบแกล้งกันนะคะ คือนั่งมองแบบแกไหวเปล่า
ค่ะก็นี่แหละนานเลยล่ะ

กว่าจะตื่นจริงนะคะก็งวงเงียอยู่
จริงแบบมุมนี้มันก็น่ารักดีเนาะ
ปกติเนี่ยแบบซนพังของหมด

ด้วยความที่เขาเป็นสุนัขป่าเป็นหมาป่าเขาก็จะมีนิสัยของการหอน

คุณขา ประสานเสียงเรากับ
เป็นวง แล้วถามว่าหนูร้องเพราะไหม

แล้วก็ เป็นมุมอีกมุมนึงนะน่ารัก

แบตหมดบ้างก็ดีเจ้าของอาจจะอาจจะคิดในใจนะ